เปรียบเทียบกับชีวิตของนักฟุตบอลนั่นก็คือธิติพันธ์แล้วก็พันศาเหมิบูลครับ

สาเหวิบูรณ์ครับ สองนักเตะทีมชาติไทยมาร่วมถ่ายทอดอารมณ์
เพลงนี้ร่วมกับน้องเนยแล้วก็น้องมิวสิกนะครับซึ่งเป็น double center ของเพลงนี้
ซึ่งการถ่ายทำก็ใช้พื้นที่ของทีม บี จี เอฟ ซี แล้วก็ทีม บี จี วี ซี
สองสโมสรนะครับในเครือของบางกอกกราสที่เป็นทั้งสโมสรฟุตบอลแล้วก็วอลเลย์บอลครับ
เพลงนี้เป็นการถ่ายทอดเรื่องราวของเนยแล้วก็มิวสิกซึ่งก็มีจุดร่วมที่คล้ายกับสองนักเตะทีมชาติไทย
เคยเจ็บหนักเอ็นเข่าฉีกจนต้องพักยาวหกเดือนเมื่อปีสองพัน
แล้วก็หลุดทีมชาติชุดใหญ่ไปเกือบสองปี
แต่สุดท้ายสู้กลับมาแล้วก็เป็นตัวหลักทีมชาติในยุคของรายวัชครับ

เจ้าตัวเนี่ยเคย ประสบกับปัญหานะครับดีอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็

สุดท้ายเนี่ยทีมถูกระงับสิทธิ์ในการลงแข่งขันดิวิชั่นสองกลางคันเมื่อปี สองพันสิบหก
แล้วก็กลายเป็นนักเตะไร้สังกัด

จับเซ็นสัญญาแล้วก็พิสูจน์ตัวเอง
กลายเป็นนักเตะตัวหลักของสโมสรและตัวหลักของทีมชาติไทย

วิวทะลุสองแสนวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ